สวัสดีครับ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยรัฐ
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอรัชพรชาลาดลและคุณภาคภูมิ
พันธ์สถิตย์ค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่
หน้าเทคโนโลยีแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาค่ะนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่น้องเขากำลังข้ามสะพานลอยจะไปเรียนหนังสือกันเนี่ย
ใครจะไปคิดนะครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาหน้าสถาบันของเขา ค่ะ
แล้วปลาระเบิดใส่วิ่งไปเนี่ยไปไล่ฟันเขาเลยนะฮะ

น่ารักมาก ว้าว
นี่ฮะ เด็กนักเรียนผู้หญิงที่อยู่บนสะพานลอยเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ค่ะ

น่ากลัวมากแล้วคือน้องแบบ ทำยังไงอะผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะ
แล้วข้างล่างเนี่ยก็มีพวกเด็กที่กำลังจะเข้าเรียน
ค่ะ คือกลุ่มพวกนี้คาดว่าเป็นพวก
สถาบันนะฮะคือขี่จักรยานยนต์มาสองคันนะครับทุกผู้ชมครับ
คันเนี่ยหกคนผ่านหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งนี้ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ปลาระเบิดปิงปองใส่ก่อนเลยนะฮะหลังจากนั้นจอดรถนะจอดรถ
แล้วลงจากรถเนี่ยถือมีดวิ่งไปไล่ฟันนักศึกษาที่อยู่แถวหน้าสถาบัน
ที่เป็นนักศึกษาผู้ชายนะฮะคือดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ย
คือก็ไม่ได้รู้จักกับ พวกที่วิ่งไปไล่ฟันเขานะเหมือนกับว่าแค่เป็นต่างสถาบัน
ขี่รถผ่านมาก็ใส่เขาเลยฮะทั้งระเบิดทั้งลงไปวิ่งวิ่งไปจะไล่ฟันเขานะครับ
มีน้องที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับแล้วคลิปนี้นะครับผู้ปกครองของน้องนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย
เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์นะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ลูกสาวกับเพื่อนเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตอนที่อยู่บนสะพานลอยกำลังจะเดินข้ามไปเรียนหนังสือ
คือพ่อบอกเห็นแบบนี้โอ้โห แล้วความปลอดภัยของลูกพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
พวกนี้เห็นไหมฮะลงไปวิ่งจะไล่ฟันเขาเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาขึ้นจักรยานยนต์ ค่ะ
แล้วก็ขี่ไปหกคนสองคัน
พ่อของน้องที่ถ่ายคลิปบอกนี่ถ้าลูกผมเดินลงสะพานลอยไปแล้วกำลังอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยทำยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิต้องโดนระเบิดโดนลูกหลงแน่เลยอะ
โอ้โหนี่ฮะก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยมาโพสต์นะครับ
มุมหนึ่งก็คืออยากจะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมือง
หรือว่าทางสถาบันเนี่ยสถานศึกษาหรือว่าจะกระทรวงศึกษาก็ได้เนี่ย
จัดการให้เป็นจริงเป็นจังหน่อยกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือถ้าจับได้แล้วเอายังไงคุณพ่อของน้องบอก
จับได้แล้วยังไงก็เอาเด็กเยาวชน อบรมบ่มนิสัยปล่อยออกมา
แล้วมันจะเป็นคนดีได้จริงไหมเอาแบบให้จริงจัง
ให้แบบเห็นลงโทษกันแบบเข็ดหลาบได้ไหม
เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับพ่อของน้องที่เป็นคนถ่ายคลิป
บอกว่าจะไปที่สถาบันนะครับที่วิทยาลัยนะครับ
จะรวมตัวกับคนอื่นด้วยนะฮะผู้ปกครองคนอื่นด้วยนะครับ
จะไปถามคุณครูที่วิทยาลัยบอกว่าจะมีความปลอดภัย
สำหรับลูกหลานที่มาเรียนหนังสือยังไงมีแนวทางในการป้องกัน
แก้ไขยังไงบ้าง นอกจากที่เคยทำกันมาตลอด
แล้วก็เห็นว่ามันก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีนึงนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาเจ้าของท้องที่นะฮะนี่ฮะ
ไปไล่จับมาได้สองคนนะครับที่อยู่ในภาพที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ย
จักรยานยนต์ด้วยนะครับ จับสองคนนี้เนี่ย
จับได้แถวหน้าห้างในพื้นที่นั่นแหละนะครับ
ตรวจสอบเนี่ยพบว่า ซุกระเบิดขวดเอาไว้ในรถจักรยานยนต์นะฮะ
มีมีดดาบอีกเล่มหนึ่งนะมีดพระอีกเล่มหนึ่ง
เหล้าอีกสามขวดโอ้โห นี่ฮะ โอ้โห
ทำประวัติแล้วก็รับทราบเรื่องการแจ้งข้อหาดำเนินคดีนี่อาวุธฮะ
เหล้าอีกสามขวดนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยที่จับได้เนี่ยคนหนึ่งอายุสิบห้า
อีกคนนึงอายุสิบเจ็ด แต่ถามว่าเรียนที่ไหนบอกไม่ได้เรียนแล้ว
ค่ะเคยเรียนแต่ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วนะ
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่มาปาระเบิดที่หน้าสถาบันตามคลิปที่นักศึกษาผู้หญิงถ่ายได้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะฮะแต่ที่แน่ก็คือสองคนนี้เนี่ย
เคยเป็นนักศึกษา ของพวกอาชีวะในพื้นที่
ทุกวันนี้ไม่ได้เรียนแล้วแต่ว่าขี่จักรยานยนต์ไปมาในพื้นที่เนี่ยมีระเบิดขวด เออ
มีมีดดาบมีมีดพระมีขวดเหล้าอีกสามขวดในรถจักรยานยนต์ นี่นะฮะ อ่า
เดี๋ยววันจันนี้นะครับ ผู้ปกครองของน้องที่ถ่ายคลิปได้บอกจะไปหาคุณครูหาอาจารย์หน่อย
บอกลูกหลานเขาจะปลอดภัยไหมเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ก็นั่นน่ะสิ